เมื่อสักครู่คุณบอกว่าคุณเมพิชชนาธิ์มาใช่ไหม

งั้นเราก็ต้องถามกันหน่อยเรื่องราวหัวใจ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยเมซิเจเขาออกมาบอกแล้ว
รำคาญ คนพูดเยอะ กล้าถามเขาเหรอเขารำคาญ

เพราะว่าเขาเป็นคนของประชาชนเขาตอบคำถามกับสื่อบ่อย

มีคนชอบก็ต้องมีคนไม่ชอบเป็นเรื่องธรรมดา
แต่ว่าเธอก็เปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรา
ตรงเลยว่าถ้าไม่ชอบเนี่ย
ยินดีกับความรักครั้งนี้ก็ต่างคนต่างอยู่กันไป
เพราะถ้าหากว่าเจอพวกนักเลงคีย์บอร์ด
เข้ามาคอมเมนต์หรือว่าวิจารณ์แรง
และทำให้เธอเสื่อมเสียชื่อเสียง
บ้านเมืองเราก็มีกฎหมายให้เอาผิดนะจ๊ะ
นี่ฉันกลัวเธอนะเอาจริงไม่กล้าคุยด้วย

คุณเมย์เขาเคยมีประสบการณ์ในการจัดการกับนักเลงคีย์บอร์ดมาแล้วด้วย

คือเขาด้วยความที่เขาเป็นนักกีฬา
เขาก็อยากจะเตะบอลอย่างเดียว

เหมือนคนทั่วไปบางทีอยากลงรูปกุ๊กกิ๊ก
บางทีมันเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเราเนอะ
ถ้าไม่อยากไม่อยากดูก็ไม่ต้องดู
อย่ามาเม้นต์อย่ามาว่ากันดีกว่าอะไรอย่างนี้
เพราะว่าเราควรเอาเวลาไปตามคนที่เราชอบมากกว่า
ที่จะมาตามด่าคนที่เราไม่ชอบอะไรอย่างนี้

ในการแบบเขียนอะไรที่มันเราไม่ได้รู้จริง
ก็อย่าไปเขียนดีกว่าอะไรอย่างนี้ตอนนี้

แล้วเราก็เป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กัน

เมย์ก็ไม่รู้ว่าจะแอนตี้ไปทำไม
เพราะว่าตอนนี้คนชอบก็เยอะอะไรอย่างนี้

แล้วไม่มาเจอใครสักคนหนึ่งผ่านเข้ามา

เพราะว่าในอดีตเมย์ก็เคยแจ้งความ
แล้วสุดท้ายเขาก็อาย

นะฉันบอกเลยเวลาถ้านักข่าวสัมภาษณ์ดารา

แล้วก็ชักไมค์กลับ วิ่งเลยชักไมค์กลับวิ่งเลย
คุณโตโน่เขาถอนหายใจนะเมื่อวาน เออกลัว

แต่จริงเราก็คุยกันประเด็นกันก่อนอยู่แล้วแหละในเวลาหมู่นักข่าวเนาะ
คือนักข่าวกับดารงดาราศิลปินเนี่ยเขาเป็นน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่ากันอยู่แล้ว
จริงก็มีบ้างเล็กน้อยแต่ว่า

เวลานักข่าวไปทำข่าวเนี่ยเราจะมีการพูดคุย
กันจะถามดาราจะถาม พี อาร์ ของดาราก่อนด้วยซ้ำว่าพูดได้หรือเปล่า
แต่เวลาที่คุณผู้ชมเห็นอาจจะเห็นมาแบบในส่วนที่เราตัดต่อมาแล้วให้แบบแซ่บขึ้น